สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสราครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนได้ คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะ กลับคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงคุณผู้ชมครับ นะหลายคนคิดจินตนาการไปโอ้
จะเป็นเศรษฐีจะเป็นเศรษฐี พอผ่านมาเท่านั้นแหละ หลายคนหน้ามืดแบบนี้
แต่ยังมีอีกหลายคนสุพัสรายังมีอีกหลายคนที่เขาก็ยิ้มได้
เหรอเอาดีแสดงความดีใจด้วยละกันนะแต่ว่าตอนนี้รอบตัวยังไม่เห็นมีใครยิ้มสักคนนะคะ
ไม่เป็นไรชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ ครับ อีกสิบหกวันเจอกันใหม่ค่ะ
มาดูเรื่องในชีวิตความเป็นจริงผักครับง่ายเลยครับเขาบอกว่าช่วงนี้ผักแพง
แต่ตอนนี้ผักกลับมาแพงอีกแล้วอ้าวในไลน์หน้าจอเชิญชวนคุณผู้ชมนะ
แถวบ้านคุณผู้ชมออกไปตลาดเนี่ยผักอะไรแพงบ้าง
แต่แพงเพราะอะไรเดี๋ยวเรามีคำตอบค่ะ
วันนี้นะคะนายธนกรวังบุญคงชนะค่ะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้รับทราบถึงกรณีพืชผักบางชนิดมันปรับราคาสูงขึ้น
เช่น ผักชี ผักคะน้าผักบุ้งจีนมะเขือยังแพงเลย อู้ตาย
ราคามันสูงขึ้นไงแล้วขณะเดียวกันผักบางชนิดเอ๊ะราคามันทรงตัว
อย่างเช่นพวกพืชผักที่มีผลิตผลรุ่นใหม่ออกมาทันอย่างเช่น
ผักกาดขาวปลีแล้วก็ต้นหอมอะไรแบบเนี้ย อุ้ยแต่ผักชีเมื่อสักครู่นี้กิโลกรัมละสามร้อยสามสิบหรอ
โอ้โหแพงนะ เออจริง แพงกว่าแพงกว่าทุเรียน เอาอย่างไรก็ตามนะคะ
เชื่อว่าราคาที่ปรับขึ้นลงในขณะนี้มาจากปัจจัยระยะสั้นคือช่วงที่ผ่านมาค่ะ
พื้นที่ทำการเกษตรหลายแห่งประสบปัญหาน้ำท่วมไง น้ำมันก็ขยับราคาสูงขึ้น
ราคาขนส่งมันก็เลยเพิ่มขึ้นไงคุณ หลายหลายปัจจัยมันมันส่ง
มันส่งให้ราคาผักเนี่ยมันแพงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเขาบอกแบบนี้ครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่เนี่ยกลับมาเนี่ยเกือบปกติแล้วนะ
เพราะฉะนั้นครับหลายหน่วยงานเขาก็เร่งให้การช่วยเหลือเยียวยา
เพื่อให้เกษตรกรสามารถทำการเพาะปลูกได้อีกครั้งหนึ่งครับ
คุณสุพัสราครับ เรื่องนี้เบื้องต้นกรมการค้าภายในค่ะ
จัดรถโมบายจากตลาดกลางไปจ่ายไปขายอะค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
สำหรับประชาชนและผู้ประกอบการร้านอาหารคือรถคันนี้
ซื้อผักได้ในราคาที่เหมาะสม ราคาดี ราคาย่อมเยา อืม
ซื้อได้ส่วนใครที่ เปิดโทรศัพท์มา
เป๋าตังค์เงินเข้าแล้ววันนี้ค่ะ คนละครึ่งได้อีกพันห้า
ก็เอาไปจ่ายตลาดได้ผักแพงเราก็ใช้ตรงนี้แหละค่ะ
ปรับตัวกันไปนะคะ คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
ปัญหาเพื่อนบ้านผมว่ามันคลาสสิกคลาสสิกค่ะ
แล้วมันมีมากมายหลายปัญหาอย่างเช่นเรื่องของที่จอดรถ
เอางี้ละกันไปดูคลิปนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวมาอธิบายขยายความกันครับ
แล้วผมต้องถอยเข้าบ้านล่ะผมจะถอยยังไงมันก็ต้องติดคันคุณ
อยอะ อ้าวก็มึงอะล่ะฝีมือไม่มีข่าวกอง มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับ มันเกี่ยวกับ
ผมเนี่ยฮะ เกี่ยวที่ทิ้งมันเอาไว้ให้มารังความกู

คุณจอดคุณไม่ได้ขยับอะคุณไม่ได้ใช้
มึงลองขับออกมาซิเดี๋ยวให้ตำรวจมาดูซิ

แล้วเดี๋ยวรถเขามาเนี่ยรถเขา

มึงห่วงรถกันเถอะ

ให้ดูคลิปนี้เนี่ยให้เป็นกรณีศึกษานะคุณผู้ชมนะ

ฝ่ายนั้นไปว่าฝ่ายนี้ผิดหรือถูกอะไรยังไง
มาศึกษาร่วมกันเพื่อที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างปกติสุข

แต่เรื่องของการปรับความเข้าใจน่าจะง่ายกว่าเนอะ
สองบ้านนี้เขามีปัญหาเรื่องของที่จอดรถ
จอดคันสีแดงจอดแบบนี้
แล้วบ้านอีกหลังเขาบอกว่าเขาเอารถเข้าบ้านเขาลำบาก

แต่ตำรวจมาแล้วยังเจรจาไม่จบ
ไปดูตอนที่บอกว่าเฮ้ยเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบกันครับ
ค่ะ คุณนั่นแหละทะเลาะคุณยัง
ด่าผมไม่หยุดเลย แกก็เหมือนกันเอาตอนนั้นแกก็ทะเลาะกับฉันนะ ตำรวจรู้แค่เนี้ยมันออกได้ไหมออกได้เปล่า ทะเลาะอะไรของคุณ เอาก็ต้องเดิน

บอกว่าถ้าขยับแต่ใจจริงเราไม่อยากจอดตรงนี้ ใจจริงเราไม่อยากจอดตรงนี้ แต่มันพูดจาไม่ดีเราถึงต้องจอด ไม่ได้ผมพูด

ที่ส่วนกลาง มันเกี่ยวอะไรมันคนละประเด็น กลางถนนน่ะ
ทุกคันไม่ได้จอดเหมือนกันหมดฉันก็จะเล่น
เหมือนกัน ขอร้องแม่อย่างนี้นะแม่เอากระสอบตรงนี้ ได้ ถ้าได้มันก็ต้องขอโทษต่อหน้าตำรวจไม่ได้ผิดอะไร นี่เธอฟังนะ มันจำเป็นอะไรที่ผมจะต้องขยับฮะมันคืออะไร อ้าว มันก็ขยับได้แต่มันไม่ขยับ ผมจะขอโทษเรื่องอะไรอะผมไม่ได้ผิดอะไร เขาก็ไม่ได้ไปด่าอะไรพี่
เนี่ยเห็นไหม
อ้าวดูกันไปแล้วสองคลิปมาไล่เรียงกันหน่อย ดีครับ
ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดจากอะไรนะคะคือหนุ่มคู่กรณีเขายืนยันว่า
หนุ่มคู่กรณีสวมเสื้อยืดสีดำนะคะเขายืนยันว่ารถสีแดงของคุณป้าเนี่ย
จอดตายไม่ได้มีการใช้งานและจอดฝั่งตรงข้ามประตูบ้านเขาไง
เวลาเขาจะเข้าบ้านเนี่ยถอยรถเข้าเข้าออกออกเนี่ย
มันต้องเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังหลายรอบถึงจะออกไปได้
มันไม่สะดวกที่จะเข้าบ้านเขา ค่ะเอาขณะที่คุณป้าเองก็บอกว่า
รถของหนุ่มคู่กรณีเนี่ยเข้าออกได้และขัดใจกับคำพูดที่พูดว่า
ทำไมผมจะต้องขยับรถหลายครั้ง คือมันลำบากอะค่ะ
คุณป้าบอกขัดใจคำนี้แหละทั้งที่มันเป็นที่สาธารณะ
คุณป้าก็เลยไม่ยอมขยับค่ะแถมคุณป้ายังตอบว่าหนุ่มคู่กรณีด้วย
ขนาดลูกชายคุณป้านะคนที่สวมเสื้อเชิดอะค่ะ
นี่นี่คนนี้ที่เดินตามคุณป้านี่แหละ ลูกชายคุณป้าคอยห้ามปรามนะ
แล้วก็บอกให้แม่แม่เข้าใจนะแม่ขยับไปจอดอีกที่หนึ่งก็ได้
แต่คุณแม่ไม่ยอมค่ะ อะไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านประชานิเวศสองตะบนบางตลาด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับคือหนุ่มคู่กรณีของคุณป้าก็คือ
นายปองพลสวามิพักษ์อายุยี่สิบสองปีบอกว่า ตัวเขาเนี่ยรู้จักกับลูกชายของคุณป้า
ที่เป็นเจ้าของรถ คือก็เป็นเพื่อนบ้านกันมาสิบกว่าปีแล้วอะ ค่ะ
คือปกติรถก็ไม่ได้จอดขวางทางเข้าออกแบบนี้แต่ด้วยความที่ว่าวันเกิดเหตุ
รถคันสีแดงเจ้าปัญหาคันนั้น มาจอดขวางขณะเขากำลังจะขับรถออกจากบ้าน
มันลำบากไงเขาก็เลยเดินไป บอกบอกว่าป้าครับ
ช่วยมาขยับรถหน่อยครับ แต่ช่วงนั้นน่ะป้าซึ่งเป็นเจ้าของรถนะ
เขาอยู่กับลูกชายแล้วก็พูดกลับมาด้วยการพูดว่า
คือเหมือนประมาณว่าด่าไปจนถึงพ่อถึงแม่เลยประมาณนั้น
โอ้โหทีนี้ก็เรื่องใหญ่ก็ตามในคลิปแหละครับ

จนตำรวจตำรวจสอนอปากเก็ต

แล้วก็บอกเดี๋ยวยินดีจะหลบรถให้แต่ขอว่า ถ้าวันไหนแม่มาหา มาเยี่ยมหลานที่ ขอยังไง
แล้วก็จะจอดไว้แบบนี้ไงเวลามาเนี่ยนะคะไม่ได้ออกไปไหนไปเล่นกับหลาน
บอกขอได้ไหม ขอจอดรถที่เดิม ให้แม่ได้จอดตรงนี้ได้ไหมขออะไร
แม่จะได้สบายใจอยากให้แม่สบายใจ เอาโทษคือถ้าแม่ไม่ได้จอดตรงนี้
แม่จะไม่สบายใจ แม่จะไม่สบายใจเขาก็เลยบอกขอได้ไหมตรงเนี้ยเดี๋ยว
ต้องให้แม่จอดเป็นที่จอดของคุณแม่นะคะสรุปสุดท้ายสองคนยินยอมกันแล้วก็ขอ
นี่มีภาพจับมือกันแบบนี้ นี่อะอันนี้ก่อนกัน คือขออนุญาตเสริมนิดเดียวนะ
กอดกันแบ็คกราวข้างหลังเป็นรถคุณแม่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เออ
ก็จบลงด้วยดีเนอะ คุยกันได้นะเรื่องนี้นะ แต่ถ้ามันขวางเขาจริง
หาที่จอดใหม่ดีกว่านะมาเรื่องนี้กันบ้างครับเป็นอุทาหรณ์จริง
เป็นวินาทีชีวิตของหนูน้อยคนหนึ่งลูกอมมันติดในหลอดลมครับ สงสาร

เป็นไงล่ะเสียงดังโวยวายเลยเพราะมันเป็นเหตุฉุกเฉินจริงอะ
และเสียงน้องเนี่ยคือร้องอะค่ะ
ใช่ไหมล่ะครับคือลูกอมมันติดอยู่ในหลอดลมอะครับ
โอ้โหก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วน้องก็วิ่งไปอาจงอาเจียนมันก็ไม่ดีขึ้นอะ
จนกระทั่งร้องลั่นแบบนั้นก็คงจะเริ่มหายใจไม่ออกแล้วล่ะครับ
ตัวแม่นะรีบเอามือไปตบที่หลังของน้องเพื่อให้ลูกอมมันหลุดออกมา
ไม่เป็นผลครับผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะเขาก็จับหนูหนูน้อยคนนั้นอะ
เด็กคนนั้นคว่ำคว่ำคว่ำเขย่าเขย่า ก็ยังไม่ดีขึ้นสุดท้ายต้อง พา ไปโรงพยาบาลเป็น หยัง
ในจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณสุภาษารา
หลังจากส่งโรงพยาบาลแม่ของน้องออกมาบอกแล้วนะคะ
เขาบอกว่าปลอดภัยค่ะลูกอมหลุดลงท้องไปเอง
ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยนะคะสำหรับข่าวนี้
ถือว่ามันเป็นลูกอมอะค่ะมันลงไปละลายในท้องได้

ใช่ไหมเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมครับมาสนุกสนานกันหน่อยในช่วงของ

สนับสนุนโดยดีมอลนมมอสกัดรสช็อกโกแลต
ยิ่งเล่นยิ่งเรียนรู้ยิ่งดี
เพื่อเติมความสนุกสนาน
เอางี้ละกันโยกย้ายใส่สะโพกกันไหม

งั้นตามหนูน้อยคนนี้ไปเต้นครับ

แม่ ยังไงยังไง เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณสุพัสราคุณทำอะไร
มันไม่ได้อะค่ะดิฉันยอมไม่ได้หรอก
คุณจะแข่งกับเด็กเลยเหรอ ใช่ค่ะโอ้โหดิฉันก็ว่าดิฉันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ อยากจะ อยาก จะไฟเหมือนกันนะคะโอ้โห แต่ น้องเก่งจริง โอ้ย แหม

รางวัลถ้าพูดไม่ดีอะเรื่องน่ารักถัดไป
มาปล่อยของผมทิ้งอีกแล้วอุตส่าห์โยนไปบอกว่าเออถ้าไม่ดีล่ะอย่าโยนทิ้ง
สิเราก็อุตส่าห์โยนให้แล้วว่าอย่าโยนทิ้งสิ คือดิฉันห่วงข่าวต่อไปมันจะไม่ได้ออกไง ดูความน่ารักดูความน่ารักน่ารักของป้า เรารีบอะเรารีบอะ
ที่มีลูกสาวค่ะแป้งเนี่ยเป็นความสำคัญของลูกสาวเลยสำคัญยังไงดูค่ะ

อันนี้บอกบอกผมที

คือในความเชื่อของผมนะ
เด็กผู้ชายจะสนกว่าเด็กผู้หญิง
แต่พอมาเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย

คุณค่ะนึกภาพหลังจากนี้ไม่ออกเลย

จากไม่เรียวจะมาแล้วเนี่ยนะคะ
เครื่องดูดฝุ่นก็ต้องมาด้วยค่ะคุณค่ะ
โอ้โหแต่เอาลูกเอาให้ขาว

โอ้โหผมเป็นห่วงตัวคุณแม่
ไมเกณฑ์ขึ้นแล้วมั้ง

อยากจะสอนคุณลูกให้รู้จักกัน

อันนี้พาน้องใช่ไหม อันนี้พาน้องเอาใช้ไปในนี้อันนี้น้ำยาซักผ้าเข้าใจไหม น้ำยาซักผ้าเราใช้นิดเดียวพอไม่ต้องเหลืออ่า ป้าป้าสักให้ดูนะเข้าใจไหม นี่น้องก็สักคนนี้ใช่ไหม สักสักสักสักอะไรก็ย้ำซึ่งก็บิดอันนี้ซึ่งก็เดี๋ยวก็เอาแช่น้ำไปเลยโอเค นี่ ต่อไปก็ช่วยพ่อซักผ้าได้แล้วลูกเอ้ย เอ๊ เออ

ชายทั้งทีต้องดูแลกุลสตรี

คุณผู้ชมเรื่องต่อไปครับ

คุยกันเจรจากันอะไรสักอย่าง

แต่ไอ้ทีเด็ดที่ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
ก็รีบขออย่ารอ
ให้ถึงปีหน้าห้ามหน่อยสิ

รีบแต่งเลยดีกว่าถ้าไม่รีบแต่งจะเจอแบบนี้ครับ

Udah.

ไม่ได้แน่เลย
ฮ่า

เป็นคนสุพรรณแน่เลย

เหมือนที่นั่นมันอยู่ที่สุพรรณบุรี
คือเรื่องของเรื่องนะแหมไปแต่งกี่นี้สามปีข้างหน้าใส่ไม่ได้แน่เลย
เดี๋ยวก่อนนะไปแซวเจ้าสาวเดี๋ยวไม่ได้แต่งนะบอกให้
แต่เขาสวยนะคุณค่ะ เอาเป็นว่าแซวไปเนี่ยก็อยากแต่งแหละแหมทำเป็นแซว สวย
เอาละครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ตามกันต่อไปกับรายการข่าวเย็นไทยรัฐนะครับลากันไปนะฮะด้วยภาพเพื่อนสีต่างสายพันธุ์
ยังไงล่ะ จะซี้กันขนาดไหนไปดูนะครับหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ

ที่ติดตามตอนที่๗ฐ